นาทีนะครับติดตามข่าวเช้าไทยรัฐกันต่อ
วันนี้คุณผู้ชมให้ความสนใจทุกข่าวมากเลยนะ
แล้วก็พิมพ์เข้ามาคุยกับเราตั้งแต่เช้าเลยนะ
ทุกเรื่องเลยนะฮะก็ยังพิมพ์เข้ามาได้ครับ
มีอีกหนึ่งความคืบหน้าถ้าคุณผู้ชมยังจำกันได้นะคะ
เรื่องของน้องก้าวเด็กชายวัยหกขวบที่จมน้ำเสียชีวิต
แล้วก็ถูกเอาร่างไปใส่ในเบ้าเอาไว้ก่อน
รอใช่ค่ะรอคุณแม่ออกจากเรือนจำ

แต่ปรากฏว่าน้องเนี่ยถูกเจาะกระโหลกอะค่ะ
เป็นรูเลยนะคะเอาไปทำปั้นเน่ง
ซึ่งคุณป้าเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะเป็นพวกแก๊งศัยศาสตร์มนต์ดำนี่แหละที่เอาไปทำ
ล่าสุดค่ะตำรวจมีการเจาะเบ้าเก็บศพของน้องก้าวอีกครั้ง

คือเหตุการณ์เนี้ยไปเจอว่ากระโหลกน้องน้องก้าวเนี่ย
ถูกเจาะตั้งแต่หนึ่งมิถุนายนนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์มันผ่านมา
ญาติก็บอกว่ามันต้องเป็นฝีมือแก๊งคุณสายมนต์ดำแน่
แล้วสองเดือนแล้วที่ตำรวจตามสืบจับมือใครไม่ได้เลย
ไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนทำคนร้ายคือใคร
ก็เลยต้องตัดสินใจทุบเบ้าเก็บศพน้องก้าว

ตรวจสอบไปก็เจอว่ากระโหลกของน้องหลุดออกจากลำตัว
หน้าผากถูกเจาะเป็นรูขนาดเท่าเหรียญสิบนะคะ

ก่อนที่จะนำร่างเข้าเบ้าแล้วก็โบกปูนทับเหมือนเดิม

ใต้ต้นไม้ข้างเมนฝั่งทิศตะวันตก
ห่างจากเบ้าเก็บศพของน้องก้าวประมาณสามสิบเมตรค่ะ
มันมีถุงใบหนึ่งถูกวางอยู่
เปิดดูปรากฏว่าในถุง เป็นเสื้อผ้า

ซึ่งญาติยืนยันว่าเป็นข้าวของเครื่องใช้ที่ญาติใส่ไว้ในเบ้าเก็บศพของน้องก้าวค่ะ
ตำรวจเลยรีบตรวจสอบเก็บดีเอนเอเพิ่มเติมเลยนะคะ
น้องก้าวบอกว่าคนร้ายต้องเจออาถรรพ์แน่ถึงได้รีบเอามาคืน
นางอุไรรัฐสุวรรณหงษ์ยายของน้องก้าวบอกว่า
ตั้งแต่เกิดเหตุน้องก้าวมาหาด้วยนะ
หลังจากที่มีคนนำผ้าขาวมาทำพิธีให้กับน้องก้าวเนี่ย
น้องก้าวไปเปิดประตูเหมือนน้องก้าวยังอยู่บ้านปกติ
เข้าห้องน้ำเปิดมุ้งนอนเคยทำยังไงก็ทำแบบนั้นค่ะ
ยายบอกไม่ได้ฝันว่าหลานมาหาแบบตัวเป็น
เหมือนมาบอกให้รู้เฉยว่าเขายังอยู่ตรงนี้นะ
ยังไม่ได้ไปไหนจนกว่าตำรวจจะจับตัวคนร้ายได้
ซึ่งคุณยายบอกว่ามั่นใจว่าตำรวจจะจับตัวคนร้ายได้แน่
ซึ่งหลักฐานที่เก็บได้เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะตำรวจบอกว่า
ผลตรวจออกมาน่าจะสอดคล้องกับบุคคลที่ต้องสงสัยอยู่แหละ
ถือเป็นหลักฐานและพยานที่น่าจะสามารถนำไปสู่ผู้กระทำผิดได้
สำนักหมอผีในจังหวัดคัดกรองจาก สี่สิบสี่ สำนัก

ที่มีการทำเรื่องเกี่ยวกับศัยศาสตร์ปั้นเน่งอะไรเหล่านี้นะคะ

ตอนนี้ประสานตำรวจภาคสี่ทั้งสิบสองจังหวัดในภาคอีสานตอนบนแล้ว
ให้ช่วยกันสืบสวนหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ